ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยข่าวเรื่องของเด็กที่จมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นก็มีให้ได้พบเห็นกันอยู่นะครับ
จุดนี้เองครับทางกรมพลักษึกษาก็พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือเด็ก
สอนให้เด็กนั้นว่ายน้ำเป็น

ลอยน้ำเป็นเล่นน้ำได้ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
การฝึกหัดว่ายน้ำถือเป็นเรื่องที่กรมพละศึกษาเล็งเห็นความสำคัญ
จึงได้จัดโครงการอบรมครูสอนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด
รุ่นที่ ห้า ขึ้นในชื่อกิจกรรมลอยน้ำเป็นเล่นน้ำได้
โดยมีครูสอนว่ายน้ำและประชาชนที่สนใจในพื้นที่จังหวัดตรัง
เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ
วัตถุประสงค์หลักคือการให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะพื้นฐานของการว่ายน้ำ
เพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับบรรดาเด็กและเยาวชน
ในการเอาตัวรอดจากอุบัติภัยทางน้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการลอยตัวในน้ำหรือการเคลื่อนที่ไปในน้ำลึก
ซึ่งความรู้เหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้ในสถานการณ์จริง
นายทวีโชคพงดีผู้อำนวยการกลุ่มกีฬามวลชน
สำนักการกีฬากรมพละศึกษากล่าวว่า
การจัดอบรมครั้งนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล
ที่ต้องการลดตัวเลขการเสียชีวิตของเด็ก

เพราะปัจจุบันมีเด็กที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ที่เราฝึกนั้นเราจะฝึกในเรื่องของ
ยื่นโยนพายไปลากโดยทำงานร่วมกับสมาคม

ในการสอนว่า เมื่ออยู่ในสภาวะแหล่งน้ำธรรมชาติ
จะต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนอะไรอย่างไร
อย่างเช่นขวดน้ำอย่างเช่น ท่อเอสลอน

ถึงแม้ว่าเด็กบางส่วนจะว่ายน้ำไม่เป็น
เขาก็สามารถช่วยเพื่อนที่จมน้ำได้
โดยการยื่นการโยนให้นะครับนั่นเป็นบริบทที่บริบทที่ว่าทุกคนจะต้องสามารถเอาชีวิตรอดจากการว่ายน้ำได้และต้องสามารถช่วยคนอื่นให้เอาชีวิตรอดจากการว่ายน้ำได้เช่นกันโดยตัวเองต้องปลอดภัยด้วย
ผู้อำนวยการกลุ่มกีฬามวลชนของกรมภาระศึกษายังบอกอีกนะครับว่า
จะพยายามลดปริมาณการเสียชีวิตของเด็กที่จมน้ำ
ให้น้อยลงควบคู่กับการพัฒนาโครงการนี้ให้ดียิ่งขึ้น
โดยจะมีการจัดอบรมให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศครับ
ปีหน้าไปทำร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเราก็จะจัดการอบรมแบบนี้แหละ
ปีหน้าเราวางแผนไว้ว่าจะมีการอบรมแบบนี้ประมาณแปดครั้ง ใน ภาคภาคในสี่ภาคของประเทศไทยภาคละสองครั้ง
ซึ่งจะเป็นการนำบุคลากรนำวิทยากรคนที่มีความรู้ความสามารถเข้าไป ในชุมชนให้มากขึ้น
เห็นความตั้งใจของกรมพละศึกษาในการเข้ามาดูแลโครงการนี้แล้ว

อุ่นใจแทนพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กทุกคนครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน